คราวนี้ประกาศลั่นกลางที่ประชุมว่าจับตาย

ดูกันหน่อยไหมคุณผู้ชมตอนโดรนบินมุมสูงอะ
คือ ไอ้ที่สั่งอะเข้าใจ ไอ้ที่สั่งอะเข้าใจเรื่องจับ ตายอะ โอ้ย เออ ค่ะ

เวิ้งว้างกว้างใหญ่ขนาดนี้

โหแล้วถ้าหนองบ่อใหญ่มันจะเป็นยังไงวะ

ใช่ที่เราคุยตั้งแต่ตอนเปิดรายการเลย
เรื่องจราเข้ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็น
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นหลายตัวด้วยไง
พอมีคำว่าหลายตัวขนลุกค่ะ
ไม่ใช่ตัวเดิมถ่ายอีกไม่ใช่ตัวเดิมถ่ายอีกใช่ไหม

หนองบ่อน้อยเนี่ยอยู่ที่อำเภอยางศรีสุราชที่มหาสารคามนะคะ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเห็นจราเข้
ตรงหนองบ่อน้อยไม่กล้าลงไปหาปลาหรอก
จะเดินผ่านใกล้แถวริมขอบ

เดี๋ยวเผื่อจราเข้มันแอบอยู่มันกระโจนขึ้นมา

นำโดยนายอำเภอ นายอำเภอเนี่ยนายไพฑูรย์เกตแก้วเกลี้ยงเนี่ยนะคะ
ก็เอาฝ่ายปพแล้วก็ประมงจังหวัดมหาสารคามมาตรวจสอบ

มีจราเข้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเป็นจราเข้จริง

ตัวใหญ่สุดเลยนะยาวสองเมตรกว่าคุณผู้ชม
ทีนี้นายอำเภอบอกเลยค่ะดูจากลักษณะแล้ว
จากพฤติกรรมของจราเข้แล้วมาลอยคอบนผิวน้ำทีละนานเนี่ย
คิดว่าน่าจะเป็นจราเข้เลี้ยงแหละหลุดมาจากฟาร์ม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบความดุร้ายกับจราเข้ธรรมชาติ
จราเข้เลี้ยงอาจจะดุร้ายน้อยกว่า จราเข้ที่โตมาตามธรรมชาติครับ
แต่แต่ต้องไม่ประมาทสิให้ทางประมงจังหวัดเนี่ย
ช้วิธีจับตายจะได้ปลอดภัยนะคะ สามารถที่จะดำเนินการจับตัวเป็นได้
นี่ก็อาจจะมีมาตรการต่อไปในการที่จะต้องจับจับตายนะครับซึ่งซึ่ง
จะเป็นมาตรการสุดท้ายที่ไม่สามารถที่จะจับด้วยตัวเป็นได้แล้วนะครับ
โอ้โห สั่งให้จับตายนะประมงจังหวัดก็จะไปจัดการตามคำสั่งแหละ
แต่ว่า เมื่อวานยังไม่ได้เลยดอม ได้สักตัวยัง
ทีนี้ก็เลยต้องประสานทางประมงจังหวัดขอนแก่น โอ้ ต้องประสาน โอ้จะ เริ่มตรงไหนก่อน
ประสานข้ามจังหวัดเลยนะอันนี้คืออยู่ในพื้นที่มหาสารคามนะ
ต้องประสานไปยังประมงจังหวัดขอนแก่นให้เอากำลังเอาอุปกรณ์มาเสริม
เพราะว่าที่ชาวบ้านเขารายงานมาดูเด็กสิเหมือนมาดูทัศนศึกษาเลยเห็นไหม
ใช่ โอ้ กันใหญ่ดูกันใหญ่ เออ มายืน ใช่คุณครูคุณครูดูแลเด็ก ๆ ด้วยนะคะ
กลัวเหมือนกัน ใช่เออ เดี๋ยวลื่นพลืดตกลงไปเนี่ย
ก็นี่แหละขอให้จับจราเข้ได้เร็วชาวบ้านก็จะได้รู้สึกว่าเออปลอดภัยนะคะ